ทำไมฮะ ตู้เย็นฉันหายแค่ขนไปไว้ตั้งไว้ข้างถังขยะ
ฉันไม่ได้ทิ้งฉันแค่จะย้ายบ้าน
ออกมาอีกทีนึงเอ้าตู้เย็นมันหายไปไหน นี่ ถ้าเกิดว่าคุณสืบสกุลเห็นตู้เย็น อ้าว

ทิ้งไหมอะ ก็โอ้โหคงไม่ทิ้งมั้ง มันก็พูดยากอะเนาะ เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่สมุทรปราการค่ะคุณผู้ชม ใช่มาเอาไปเร็วมากจริงๆเพราะ คนมาเอาไปเนี่ยเอาไปเร็วเหรอฮะ
ของเนี่ยเขาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดอพาร์ทเมนต์
อยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ชื่อว่านางวันเพ็ญแก้วปียทรัพย์อายุห้าสิบสองปี
พาเจ้าหน้าที่มาดูนี่คุณพี่วันเพ็ญ
มาชี้ให้ดูเลยฉันเอาวางไว้ตรงนี้แหละจ้า

นี่คือข้างถังขยะริมถนนซอย๒

แล้วก็เล่าให้ฟังเมื่อสิบเก้าเมษาที่ผ่านมา
เนี่ยนะตั้งตอนเก้าโมงครึ่งตอนเช้าเลย

ก็เข็นตู้เย็นกันมาสองแม่ลูก
ขนาด สี่จุดห้า คิว สีฟ้าอ่อน

จะไปขนของอย่างอื่นออกมารอรถ

แล้วระยะของการเดินเข้าบ้านอะประมาณห้าร้อยเมตรผ่านไปครึ่งชั่วโมงได้ยินเสียงแว่ว

เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นรถกระบะสีบรอน
ไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรรุ่นอะไร
มากันสองคนลงจากรถกระบะมา
แล้วก็มายกตู้เย็นของป้าวันเพ็ญ

แล้วก็ขับออกไปหน้าปากซอยโน่นแล้วจ้ะ
ทีนี้คุณป้าวันเพ็ญก็บอกว่า

เพราะว่าตอนนั้นรถที่ฉันจ้างมา
ยังโทรมาสอบถามทางฉันอยู่เลย

บอกว่าไม่รู้ว่ารถคันนั้น

เขาจะตั้งใจขโมยหรือว่าเข้าใจผิด

เอาตู้เย็นมาตั้งเพราะทิ้งหรือเปล่า

วันเพ็ญบอกเพราะว่าตอนจุดที่ฉันเอาไปตั้ง

แต่ยังไงก็ตามนะคะป้าวันเพ็ญไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ให้ตำรวจติดตามนำตู้เย็นมาคืนหน่อย
แล้วป้าบอกว่าจะไม่เอาเรื่องอะไร

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ตามหารถกระบะคันสีบรอน
ว่าเอ๊ะขับไปทางไหนแล้วเอาตู้เย็นป้าไปไหนนะคะ